สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับคำเตือนพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มบริเวณภาคอีสาน
ภาคกลางและภาคตะวันออกของประเทศนะคะสร้างความเสียหายอย่างหนักเลย
พายุฤดูร้อนในครั้งนี้เกิดจากอะไรเกิดจากลมตะวันตกที่พัดเข้ามานะคะ
อย่างบริเวณภาคเหนือของประเทศและภาคอีสานตอนบน
ปะทะกับความร้อนชื้นตอนบนของประเทศไทยทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อน
ซึ่งตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้านะคะ
พายุฤดูร้อนจะแผ่กระจายไปทั่วประเทศแบบนี้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องระวังกันด้วยนะคะ
อย่าออกไปในที่โล่งแจ้งนะคะและระวังอันตรายจากฟ้าผ่าค่ะ

ทั่วโลกยังคงต้องเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดนะคะ

เพราะฉะนั้นทำให้อควาเรียมและสวนสัตว์
ไร้ผู้คนแพนกวินน้อยในเมืองชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา
ถือโอกาสนี้ค่ะออกมาเยี่ยมชมรอบอควาเรียมแบบนี้
สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในอควาเรียมนะคะ
เพื่อนเนี่ยก็อยู่ในกรงนะคะในกรงในกรงกระจกนะคะ
ตัวแพนกวินก็อยู่ห่างออกมา หนึ่ง เมตร
ถูกต้องเลยนะคะป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ดีเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ออกมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาตั้งใจนะคะ
ที่จะให้แพนกวินออกมาเดินแก้เหงานั่นเอง
ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่กักตัวอยู่ในบ้านและรู้สึกเหงา
อย่าลืมเปิดช่อง สามสิบสอง ให้ไทยรัฐทีวีเป็นเพื่อนคุณนะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ